นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ คือไม่ได้จะลงนะแต่ยืนมา โอ้โหนี่รถตู้
รถตู้ยืนนี่จะอยู่ในสภาพไหนเนี่ย นี่ครับหัวชิดเนี่ย
สร้างมาเอาไว้เพื่อให้ยืนในรถตู้ ไม่ใช่ไงแล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุความสูญเสียทีก็นะ
ก็ล้อมคอกกันทีนึงผมใช้คำนี้เลย คุณบอลเจ้าของคลิปเล่าบอกว่าเขามาทำธุระในตัวเมืองอุบลราชธานี โอ้โห
วันที่ยี่สิบเก้าจองรถตู้กลับอำเภอเขมราชรถจะออกสิบเอ็ดโมงเช้ารถตู้สายนี้ออกจากตัวเมืองอุบลราชธานี
แล้วจะไปเข้าอำนาจก่อนก็คืออำนาจเจริญก่อนแล้วก็ค่อยไปสิ้นสุดปลายทางที่อำเภอเขมราช
ระยะทางกว่าร้อยกิโลเมตรครับคุณผู้ชม คุณบอลบอกว่าทีแรกก็นั่งกันปกติเต็มแล้วนะเต็มแล้วก็เอ๊ะนะครับ ค่ะ
ก็คงเดี๋ยวคงจะรีบไปเลยแหละเพราะเต็ม แล้วนี่แต่ พอเข้าจังหวัดอำนาจเจริญเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมค่ะ อืม
คนขับรถตู้รับผู้โดยสารขึ้นมาอีกเท่าไหร่รู้ไหม สิบคน ขึ้นมาอีกสิบคน โอ้โห
เขาบอกว่าปลากระป๋องยังไงอย่างนั้นจนผู้โดยสารที่นั่งอยู่บางคนบอกว่าไม่เป็นไรฉันเสียสละลงก็ได้

คุณบอลบอกว่าแบบนี้ไม่ควรทำเลยเพราะไม่ปลอดภัย
ทั้งเรื่องของการขับขี่แล้วก็โควิด สิบเก้า ไงครับ ก็คือมันจะมีอยู่ข้างนอกอีกที่หนึ่งก็มีผู้โดยสารรออยู่ประมาณอีกสี่ห้าคนอีกเขาก็จอดรับ
ซึ่งผู้โดยสารข้างในเขาก็บอกว่ามันมันอัดกันแน่นแล้วนะมันขึ้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคนขับเขาเขาก็ยืนยันยืนกรานที่จะแบบกลับด้วยกันไปด้วยกันขึ้นไปเถอะแบบเบียดกันนิดนึงข้างหน้าก็จะมีคนลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีอยู่ประมาณสอง
ที่เขามีที่นั่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเขาทนไม่ไหวเฮ้ยผมงั้นผมขอลงตรงนี้แล้วกัน
ผมไม่ไปต่อแล้วเพราะว่ามันคงขึ้นไม่ได้
กันแล้วแหละให้คนที่จะไปต่อที่พี่จะให้ขึ้นขึ้นไปเถอะ
ก็มียืนมีอัดมีเบียดกันอีกมีนั่งอยู่ข้างล่างอีกตัวเอง
เรื่องนี้มีอยู่จริงนะคะรถตู้หนึ่งคันบรรทุกไปยี่สิบกว่าคน

ฝากดูแลหน่อยค่ะสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ